ต่อกันที่หนุ่มคนนี้ดีกว่าหนุ่มน้อย

หลายคนจะจำชื่อเขาได้จากชื่อน้องพละ

แต่ชื่อจริงเขาเนี่ยเขาชื่อน้องสกายคุณผู้ชม

แต่ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมมันมีดราม่ามาบอกว่า

ชีวิตจริงเนี่ยก็สิงอมควันอยู่เหมือนกันหนุ่มคนนี้

เดี๋ยวเราให้สกายเขาบอกเองดีกว่าว่าเรื่องจริงเนี่ย
ปกติแล้วสูบบุหรี่จัดขนาดนั้นหรือเปล่าหรือว่ายังไงดีอะ
ดีก็แบบมีคนมาทวิตว่าเราสูบ

ใช่ตอนแรกก็งงว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน
ก็ไม่ได้ไปดูครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว

ข่าวที่ออกมามีผลกระทบกับพรีเซนเตอร์อะไรที่เราทำงาน อ๋อ

ไม่ครับเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไง
พี่องค์เป็นคนชวนผมเข้ามาโครงการนี้เพราะว่าอยากจะชวนเด็กที่ไม่ได้สูบบุหรี่
มาร่วมโครงการลนลงเพื่องดให้คนสูบบุหรี่น้อยลง
สมัยนี้โซเชียลมันก็แบบ ไปแบบกว้างไกลแล้วก็แบบคนบางคนก็เชื่อง่ายอย่างนี้ครับ
อยากให้พิจารณาข่าวให้ดีก่อนครับเพราะว่าบางครั้งมันก็

บางอันก็ไม่ใช่เรื่องจริงยืนยันว่าไม่ได้สูบจริงนะคุณผู้ชม
ส่วนจะมีพ่งมีภาพหรืออะไรมาก็ว่ากันอีกทีแล้วกัน
อาจจะเป็นโฆษณาการแสดงละครหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เคยสูบนะคะแล้วเลิกได้อันนี้ขอปรบมือให้ดังเลยจริง
ถือว่าแบบคุณไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวทำเพื่อคนรอบข้างด้วย
ส่วนใครที่มีความคิดหรือว่ากำลังคิดว่าอยากจะเลิกเป็นกำลังใจให้นะคะ
ส่วนใครที่คิดอยากจะลองหยุดไว้ตรงนั้นเลยหยุดไว้ตรงนั้นเลย
ดูน้องภาระไว้น้องบอกแล้วว่าอย่าสูบเลยมันไม่ดีหรอก